นุ่มมารอใครลูก โอ้โอ้โอ้โอ้อยู่ที่นี่ลูกเอา นุ่มมารอใครลูก มารอใครลูก ไม่ลองลูกไม่
แล้ว นุ่มนุ่มนุ่มอมมาก่อน เฮ้ยใครมาเถียงเฮ้ย ไม่เป็นไรลูก

ปล่อยให้เด็กออกมาอย่างนี้ได้ไงครับเนี่ย
นี่ ค่ะดึก แล้วด้วยนะคะ ลูกมา รอใครลูก
เด็กเดินร้องไห้อยู่คนเดียวริมถนนแบบนี้
น่าจะอายุสักขวบสองขวบนี่แหละค่ะ
คือผู้ที่ใช้ติ๊กต๊อกท่านนี้เขาโพสต์เอาไว้
เตือนเป็นอุทาหรณ์อย่าทิ้งลูกไว้ลำพัง
โชคดีอาจจะไม่เป็นแบบนี้ทุกครั้ง
คนมาดูคลิปนี้หลายล้านวิว
และคนก็ถามว่านี่คือเรื่องจริงเหรอ
คุณสร้างคอนเทนต์หรือเปล่าเรื่องจริงหรือเปล่า
เจ้าของคลิปออกมาชี้แจงว่าทั้งหมดคือเรื่องจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พฤศจิกายนเขากับหัวหน้าแผนก
ขับรถกำลังจะกลับศูนย์กระจายสินค้าโพธารามราชบุรี
ระหว่างทางหัวหน้าบอกว่าเอ๊ะเห็นแว๊บ

ก็มองกระจกข้างเออเด็กจริง

ตอนแรกหัวหน้าห้ามว่ามิจฉาชีพหรือเปล่า
เอาเด็กมาล่อให้เราจอดรถหรือเปล่า
แต่เขาคิดว่ามันไม่น่าจะอันตรายนะ
จอดรถลงไปดูหน่อยก็แล้วกัน
จอดรถและลงไปดูก็เป็นอย่างในคลิปอะค่ะ

เขาเลยตัดสินใจว่าช่วยดีกว่า
อุ้มเด็กพาเด็กไปศูนย์กระจายสินค้า
ก็เป็นที่ทำงานของตัวเองนะคะไม่ไกลจากจุดที่เจอเด็ก
ฝากเด็กไว้กับพนักงานและตัดสินใจขับรถ
ย้อนกลับไปที่จุดเดิมจุดที่พบเด็ก
แล้วเดินสำรวจเลยทีนี้เดินไปรอบเอ๊
มีพ่อแม่อยู่แถวนี้ ไหม มีบ้านใครอยู่บ้างไหม ปล่อยให้เด็กออก มาอย่างนี้ได้ไงครับเนี่ย

ประตูเนี่ยเปิดเอาไว้เป็นประตูเล็ก
ก็เลยตะโกนถามมีใครปล่อยเด็กออกมาบ้างหรือเปล่า
สักพักเดียวมีผู้ชายคนนึงเมานะคะ
เดินมาหาแล้วก็บอกว่าเนี่ยไปซื้อของแป๊บเดียว ลูกหาย มีประตูเปิดตรงนี้ครับ
อ้าว ก็เลยสงสัยว่าสงสัยพ่อเด็กใช่ไหมเนี่ย
พาผู้ชายคนนี้ค่ะขึ้นรถ ไปเจอกับเด็กคนนี้

พ่อเด็กก้มกราบเลยนะคะที่ช่วยเหลือลูกสาวเอาไว้
ก็เลยฝากเป็นอุทาหรณ์ว่ามีลูกเล็ก
อย่าปล่อยให้คลาดสายตาถ้าไปเจอคนไม่ดีเขาล่ะคะ
อาจจะไม่ได้ลูกกลับคืนมานะคะ

ผมมันก็ไม่ได้อยากดังอะไรมากมายหรอก
อันนี้ผมก็เลยเขาก็มากอดแล้วก็ก้ม
ผมกราบผมบอกขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากพี่
แล้วผมว่าเออทีหลังดูลูกให้ดีผมก็ว่าไปพักหนึ่ง
แต่เมาอาการพ่อเด็กเมาด้วยครับ
นักข่าวของเราก็เลยไปที่ห้องเช่าห้องนี้นะคะ

ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าในเอก็แล้วกันนะคะ
พ่อเด็กบอกว่าคือพอมีข่าวออกไปเนี่ย
คนด่าพ่อเยอะมากเลย
บอกโอ้โหพ่อเมาปล่อยลูกทิ้งไว้ข้างนอกแบบนี้เนี่ยนะ

วันที่เกิดเรื่องยอมรับว่าดื่มมาจริง
มาจากบ้านแม่แต่ไม่ได้เมา
พอกลับมาถึงห้องลืมของเอาไว้ที่บ้านแม่
ห่างจากห้องเช่าประมาณสามกิโล

ก็เลยปล่อยลูกสาวให้หลับอยู่ในห้องตัวเอง

ปิดประตูเหล็กบานเลื่อนเอาไว้ยืนยันว่าปิดสนิทแล้วนะ
ยืนยันว่าใช้เวลากลับไปเอาของไม่ถึงสิบห้านาทีก็กลับมา
แต่ปรากฏว่าพอกลับมา ลูกไม่อยู่ค่ะลูกไม่อยู่แล้ว
แต่เห็นรถกระบะจอดอยู่ริมถนน

เหมือนกับบอกว่าเอ๊ะไปฝากของเอาไว้หรืออะไรแบบนี้
แล้วเหมือนกับมีคนให้ข้อมูลว่าลูกของพ่อเนี่ยมีคนช่วย
ก็เลยตามไปเจอสุดท้ายเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของคลิป
บอกว่าเขามาเจอพ่อเองใช่ไหมแล้วก็พาไปเจอเด็ก
ก็ไปรับลูกด้วยความดีใจว่าเออมีคนช่วยเอาไว้
เขาก็พยายามจะชี้แจงแหละตัวคุณพ่อบอกว่าไม่ได้เมาแล้วทิ้งลูก
ลูกอยู่ในห้องแต่ไม่รู้ลูกออกมาได้ยังไง
แต่ผมก็กินเหล้ามาวันนั้น แล้วเพราะเอิญก็กลับมากับลูกนั่นแหละ
แต่มันดึกแล้วครับเที่ยงคืนฝ่าแล้วครับพี่

ก็เลยคิดว่ามันคงยังไม่ตื้อหรอกแค่ไปบ้านไปเอานมให้เดี๋ยว
เดียวเพราะลูกผมอะขาดนมไม่ได้ครับ
เวลานั้นปุ๊บตื่นเขาตื่นเขาร้องเขาต้องกินนมตลอดเวลา
นมมันหมดพอดีผมก็เห็นเออแฟนผมก็ยังไม่เลิกงาน
ช่วงเวลาเที่ยงคืนตีหนึ่งครับตีหนึ่งกว่า
ตีหนึ่งหน่อย อ่าแล้วผมก็ขี่รถ ไปเอานมให้ลูก

พ่อเด็กบอกว่าถ้าเมาจริงจะมาออกตามหาลูกได้ยังไง
เหตุการณ์นี้ก็เป็นความประมาทของพ่อพ่อก็ยอมรับ
เป็นความรู้เท่าไม่ถึงการของพ่อพ่อก็ยอมรับอีกนั่นแหละ
แต่พ่อก็บอกว่าโอ้โหคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องรักลูกอยู่แล้ว
ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก็อยากจะขอบคุณพี่ที่มาเจอลูกสาว
ขอบคุณที่ช่วยลูกสาวเอาไว้จะจำเป็นบทเรียน
จะจำไปจนวันตายจะไม่ทิ้งลูกแบบนี้อีกนะคะ
พ่อก็ขอยืนยันว่าผมไม่ได้เอาลูกมาปล่อยทิ้งไว้นะ
อยากให้เข้าใจหน่อยอย่าเข้าใจผิดค่ะ